พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำค่ะมีสองพ่อลูกจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ญาติเนี่ยเขาบอกว่าไปดูดวงมาไปดูหมอดูมา
บอกว่าทำพิธีกรรมไม่ถูกต้องเพราะว่าสองพ่อลูกที่เสียชีวิต
เป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าตายโหง
แล้วก็ทำพิธีไม่ถูกต้องเชื่อว่าดวงวิญญาณของสองพ่อลูก
จะมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านให้ครบหกศพ
เขาก็กลัวเนี่ยคนในหมู่บ้านเขาคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านโนนเจริญหมู่สิบสี่ตำบลบ้านด่าน
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำเขาบอกเขากลัวนะ
เขาก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกค่ะ
หลังจากนายจำนงทองนำอายุหกสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านในหมู่บ้านที่ไปนอนเฝ้าศพนายพยอมจันทองอายุ สี่สิบสี่ ปี
และเด็กหญิงเจียรนันจันทองอายุเก้าขวบ

นายจำนงก็เสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เลยพากันไปดูหมอ
ได้รับคำตอบว่าสองพ่อลูกเนี่ยเขาตายผิดธรรมชาติ

แล้วการนำศพเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่
แล้วก็ไม่ได้ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณตามประเพณี
ทำให้วิญญาณตายโหงเขาก็ตามรังความ
บอกว่าจะเอาชีวิตคนในหมู่บ้านให้ครบหกศพ
นายสง่าชัยสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปีสับปะเหร่อบอกว่า
จากประสบการณ์เมื่อมีคนเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
ก็จะต้องนิมนต์พระสี่รูปไปทำพิธีสวด
เชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตตามประเพณี
แต่กรณีสองพ่อลูกคนนี้เขาไม่ได้ทำตามประเพณีค่ะ
สับปะเหลอก็เลยบอกว่ามันก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ที่ดวงวิญญาณคนตายจะตามมารังความ

ก็เลยแนะนำแบบนี้บอกญาติญาติไปทำพิธีให้ถูกต้อง
ประเพณีนะเพื่อความสบายใจของญาติ
แล้วก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะ